โนตหรือในแป้งนะครับที่อยู่ระหว่างการหลบหนีครับ
วันนี้เนี่ยนะฮะก็เป็นอีกหนึ่งวันที่เจ้าหน้าที่นั้นยังคงปิดล้อมไล่ล่าตัวนะครับ
เพราะว่าไม่รู้ว่ายังอยู่บนเขาหรือเปล่า
ถ้ายังอยู่จะไปหลบซ่อนอยู่ที่ไหนหรือลงจากเขาไปแล้ว
หรือบางคนสมมุติฐานคือตายไปแล้วหรือเปล่า
ตั้งแต่วันที่มีการยิงประทะกันและหลังจากนั้นถ้าบาดเจ็บเนี่ยนะฮะ
แล้วไม่มีหยูกยาสภาพในป่าในเขาเองก็เหน็บหนาวซะละเกิน
วันที่ ยี่สิบแปด หลังจากที่หลบหนีออกจากโรงพยาบาลนะครับ
แล้ววันนี้ก็เป็นเข้าสู่เกือบจะร่วมสองสัปดาห์แล้วอะ
วันที่สิบสองที่ปิดล้อมเทือกป่าเทือกเขาบรรทัศน์นะฮะ
ป่าที่กว้างใหญ่ไพศาลครับล่าสุดครับญาติของเสียแป้งพี่สาวบอกเลยว่า
ถ้าจะให้ญาติช่วยเกลี้ยกล่อมให้เสียแป้งมอบตัว
ตำรวจการันตียืนยันได้ไหมว่าเสียแป้งเขาจะไม่ถูกวิสามันฆาตกรรม
พี่สาวคนโตของเสียแป้งครับพี่กรองทองด้วงให้สัมภาษณ์กับสื่อช่องหนึ่งบอกว่า
อยากจะขอความปลอดภัยให้กับน้องชายว่าถ้าหากเขาเองต้องการจะมอบตัว
จะมีใครการันตีหรือยืนยันได้ไหมว่าจะไม่มีการวิสามันหรือยิงปะทะ
หากเจ้าหน้าที่อยากให้มอบตัวจริงครอบครัวเนี่ยจะหาช่องทางในการช่วยไกล่เกลี่ยเกลี้ยกล่อมให้
แต่ตำรวจต้องการันตีนะ ว่าถ้าญาติไปช่วยคุยช่วยเจรจาแล้ว
จะไม่ถูกตั้งข้อหาให้การช่วยเหลือนักโทษหลบหนีเหมือนครั้งก่อนที่ลูกพี่ลูกน้อง
ของเสียแป้งนาโนดเนี่ยโดนทั้งๆที่ไม่ได้มีส่วนรู้เห็นด้วยที่ผ่านมาครับครอบครัวอยากจะ
หาทางติดต่อแต่เอาจริงๆพูดตรงๆก็คือกลัวกลัวจะถูกหางเลขโดนตั้งข้อหา ไปด้วยเนี่ยนะฮะ
แล้วก็เชื่อว่าถ้าเจ้าหน้าที่ยังใช้วิธีเดิมในการกดดันไล่ล่าน้องชาย
ยังไงไม่ออกมาหรอกพี่สาวบอกนะครับ
เพราะวิธีที่เจ้าหน้าที่ใช้อยู่ตอนนี้มันเหมือนเป็นการ
บีบ ให้มีการประทะ
แต่ถ้ามีคนออกมาการันตีว่าถ้าน้องชายพี่มอบตัวแล้ว
จะไม่มีการยิงปะทะไม่วิสามันเขา
ในฐานะพี่สาวพร้อมจะไปช่วยคุยช่วยบอกช่วยกล่อมน้องชายว่า
มอบตัวดีเถอะไม่ต้องสู้เขาหรอก

ทีมข่าวสอบถามเรื่องนี้ไปยังผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติครับ

บอกว่าหากเสียแป้งยอมมอบตัวก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี

และนัดพบนัดเจอกับเจ้าหน้าที่เพื่อจะมอบตัวได้เลย
เจ้าหน้าที่สแตนบายพร้อมรับตัว ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ค่ะ
ส่วนที่ญาติกังวลใจว่าจะมีการวิสามันฆาตกรรมไหม
ทางผบตรบอกว่าถ้าหากเจ้าตัวยอมรับ
มอบตัวไม่มีเหตุจำเป็นที่เจ้าหน้าที่นั้นจะต้องไปวิสามันครับ
แต่ถ้าหากปล่อยให้เวลาเนิ่นนาน
แล้วชุดไล่ล่าไปเจอตัวและมีการยิงต่อสู้
ตรงนั้นพูดตรงก็บอกไม่ได้
ยังไม่สามารถจะตอบได้ว่ามันจะเป็นยังไง
ส่วนที่มีเงื่อนไขว่าต้องไม่ดำเนินคดีกับญาติเสียแป้ง
ผบตรบอกว่าหากเป็นผู้ช่วยเหลือผู้ต้องหาให้หลบหนี

เจ้าหน้าที่เองก็โดนเหมือนกันฮะก็ไม่รอดครับ
คงไม่ใช่เรื่องที่ต้องมาเจรจาหรือว่ายื่นเงื่อนไขให้กัน
อันนี้เป็นความคืบหน้าล่าสุดเดี๋ยวรอติดตาม
เพราะว่าวันพรุ่งนี้เนี่ยจะมีการประชุมใช่ไหมฮะ

แล้วก็พบตรว่าจะมีการปรับแผนอะไรกันหรือไม่

มันสิบสองวันแล้วนะคะก็ยังไม่เจอตัวเลย
ริมอ่างเก็บน้ำคลองเขาหัวช้างที่อำเภอตะหมดจังหวัดพัทธลุง
บรรยากาศก็ถือว่าเงียบเหงานะไม่ค่อยคึกคักเท่าไหร่นะคะ
ที่ท่าเทียบเรือริมอ่างเก็บน้ำยังมีเจ้าหน้าที่ป่าไม้ลงเรือหางยาว
แล้วก็นำส่งเสบียงอาหารไปให้กับกำลังชุดปฏิบัติการไล่ล่าเสียแป้งอยู่เช่นเดียวกันค่ะ
แผนปฏิบัติงานใหม่ พื้นที่ของเขาบรรทัศน์ตามจุดต่างต่างนะคะ
แน่นอนว่ายังมีกำลังตำรวจเฝ้าระวังเส้นทางอยู่ทุกจุด
ที่คาดว่าเสียแป้งอาจจะใช้หลบหนี

แล้วก็กำลังกองร้อยต่อชดค่ายนเรศ

แล้วก็เป็นค่ายที่จังหวัดเพชรบุรีนะคะ ซึ่งการปฏิบัติหน้าที่เนี่ย ครับ
ก็เป็นไปอย่างยากลำบากต้องนำเสบียงอาหารขึ้นไปกินเอง
เพราะสภาพอากาศไม่เอื้ออำนวยต่อการขนส่งเสบียงทางอากาศ
เฮลิคอปเตอร์ตอนนี้ต้องถอนกำลังกลับไปแล้วเพราะขึ้นบินไม่ได้เลยนะคะ
ส่วนปฏิบัติการไล่ล่าเสียแป้งบนเทือกเขาบรรทัศน์แล้วก็พื้นที่ริมเทือกเขาตามจุดต่าง
ก็ยอมรับแหละว่าตอนนี้มันส่งผลกระทบต่อชีวิตทั้งของคนและสัตว์ป่าด้วย
ชาวบ้านในพื้นที่อ่างเก็บน้ำเขาห่วงช้างสามหมู่บ้านบอกว่าตอนนี้
ฝนตกหนักออกไปกรีดยางก็ไม่ได้แถมยังถูกห้ามไม่ให้เข้าไปหาปลาที่อ่างเก็บน้ำอีก
ไม่รู้จะกินอยู่ยังไงแล้วคือมันไม่มีรายได้เลี้ยงชีพเลยอะค่ะ
ส่วนชาวบ้านที่ลงมาซื้อเสบียงอาหารก็ถูกจำกัดด้วยจำนวนเพราะกลัวว่าจะนำไปให้เสียแป้ง
ที่คิดว่าอาจจะยังหลบซ่อนตัวในเทือกเขาบรรทัศน์เขาก็ไม่สามารถซื้ออาหารขึ้นไปตุนได้
นึกออกไหมคะเขาก็เดือดร้อนอีก แต่ก็มีชาวบ้านอีกหลายส่วนนะคะ
เขามองว่าการปฏิบัติการครั้งนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่รัฐมาคอยดูแลชาวบ้านอยู่ใกล้

มีความวิตกไหมครับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนเทือกเขาเนี่ย

ขาดรายได้ไหมครับช่วงนี้ ขาดรายได้ครับ อ๋อ ไม่ได้ประมาณไม่ได้สักอย่าง ถึงถึงขั้นว่า
เดือดร้อนไหมครับ ไม่ ตำรวจมาอยู่
แต่ชาวบ้านอีกส่วนนึงเขาบอกว่ามันมันนานเกินไปแล้วไหม

ตอนนี้ภาพลักษณ์เขาบอกว่าก็ค่อนข้างติดลบอยู่เหมือนกัน
ทำมาหากินใช้ชีวิตความเป็นอยู่นะคะ
คือเขาก็อยากให้เจ้าหน้าที่จับให้ได้เร็ว
เขาจะได้กลับไปใช้วิถีชีวิตตามปกติให้ได้เร็วที่สุด

วันที่ปิดล้อมเทือกเขาบรรทัศน์เนี่ยเสียแป้งยังอยู่บนเขาจริงหรือเปล่า
ออกมาจากโรงพยาบาลตอนนี้อยู่ที่ไหนนะฮะ

ตำรวจเตรียมปรับแผนไล่ล่าเสียแป้งนะครับ

การปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับที่อยู่บนเทือกเขาบรรทัศน์
ค่อนข้างที่จะนิ่งนะครับแล้วก็เหตุการณ์ยังไม่มีความคืบหน้า
ในการไล่ล่าเสียแป้งนะครับขณะที่บรรยากาศที่บริเวณแต่ละอำเภอนะครับ
ที่อยู่บริเวณเทือกเขาบรรทัศน์จังหวัดพัทลุง
จุดที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีปักหลักอยู่ในขณะนี้ก็มีการตรวจตราพื้นที่กันตลอดนะครับ
แต่แน่นอนครับคุณผู้ชมครับยิ่งไม่มีความคืบหน้าก็ยิ่งเกิดเสียงวิภาควิจารณ์
กันในพื้นที่บอกว่าการจับเสียแป้งเสียแป้งอาจจะไม่ได้อยู่บนเทือกเขาบรรทัศน์แล้ว
และการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจอาจจะต้องมีความล่าช้าและไม่สามารถที่จะสำเร็จได้ง่ายๆนะครับ
ให้คุณผู้ชมดูภาพบรรยากาศที่บริเวณอำเภอกงหราจังหวัดพัทลุงนะครับ
จุดที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีปักหลักอยู่ในขณะนี้นะครับ
เจ้าหน้าที่ก็ยังคงมีการตั้งจุดตรวจกันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ
อย่างที่เราบอกครับคุณผู้ชมครับว่าเทือกเขาบรรทัศน์เนี่ยควบคุมนะครับ
แล้วก็ครอบคลุมถึงสามจังหวัดด้วยกันคือจังหวัดตรังจังหวัดสตูนแล้วก็จังหวัดพัทลุง
ก็ยังคงมีการตรวจตรากันอยู่ตลอดนะครับ
แม้ว่าความเคลื่อนไหวของเสียแป้งบนเทือกเขาบรรทัศน์
จะยังคงไร้วี่แวววันนี้เป็นวันที่สิบสองแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ
หลังจากที่มีการปะทะกันบนเทือกเขาบรรทัศน์
โดยเจ้าหน้าที่บอกว่าก็คงต้องปฏิบัติการตามคำสั่งที่ได้รับมอบหมายมา
เนื่องจากว่ายังไม่มีการเปลี่ยนแปลงการลดกำลังหรือว่าการถอนกำลังในวันนี้ลงนะครับ
โดยทุกอย่างก็มีความเป็นไปได้ทั้งหมด
หากส่วนหนึ่งเนี่ยเชื่อกันเหมือนกันว่าทางด้านเสียแป้งจะอยู่บนเทือกเขาบรรทัศน์
หรือว่าอาจจะหนีออกไปที่อื่นแล้วนะครับ

จึงต้องตั้งด่านนะครับตรวจกันตามหน้าที่ครับ
ขณะเดียวกันคุณผู้ชมครับแหล่งข่าวรายหนึ่งเนี่ยได้มีการเปิดเผยข้อมูลนะครับ

ศูนย์ปฏิบัติการส่วนหน้าริมอ่างเก็บน้ำคลองเขาหัวช้างจังหวัดพัทลุง
ถัดจากที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีปักหลักอยู่ในขณะนี้นะครับ

โดยในตำรวจชั้นผู้ใหญ่เนี่ยจะมีการจัดประชุม
เพื่อทบทวนแผนปฏิบัติการไล่ล่าคนร้าย
ที่ประสบความล้มเหลวมาแล้วเป็นวันที่ สิบสอง
ซึ่งจากการประชุมทบทวนแผนปฏิบัติการดังกล่าว
ก็จะมีการหาทางออกถึงสองประเด็น

มีการถอนกำลังหรือว่าการปฏิบัติการบนเทือกเขาบรรทัศน์
เนื่องจากว่ามีฝนตกหนักน้ำป่าไหลหลากอย่างต่อเนื่อง
แต่ก็คงไว้การปฏิบัติหน้าที่บริเวณเชิงเขาบรรทัศน์ตามจุดต่าง

เป็นการถอนกำลังส่วนใหญ่ออกจากพื้นที่
แล้วก็คงไว้เพียงแค่จุดสำคัญเล็กนะครับ
เดี๋ยวต้องติดตามนะครับวันพรุ่งนี้นะครับ
น่าจะเห็นความชัดเจนการปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ
เพราะว่าตอนนี้ตำรวจที่อยู่บนเทือกเขาบรรทัศน์

ก็ขึ้นไปประจำกันบนจุดบนเทือกเขาบรรทัศน์กัน

ถ้าหากนับจากวันที่มีการยิงปะทะ

ค่อนข้างที่จะนิ่งแล้วก็เงียบยังไม่มี
แม้แต่วี่แววว่าจะมีการจับเสียแป้ง

ณัฐวินทองย้อยไทยรัฐทีวีรายงานสดจากที่อำเภอกงหลา

เป็นช่วงระยะเวลา สิบสอง วันที่ชีวิตใครหลาย ๆ คนไม่เหมือนเดิมนะฮะ
ของเจ้าหน้าที่ทั้งของชาวบ้านในพื้นที่
และที่สำคัญคือชีวิตของนายแป้งนาโนดหรือเสียแป้งนาโนดครับ
ซึ่งวันนี้ค่ะทีมข่าวเราก็พยายามที่จะหาข้อมูลให้ได้มากที่สุดว่า
บนเทือกเขาบรรทัศน์เนี่ยมันจะมีพื้นที่ตรงไหนอีกไหม
ที่จะสามารถหลบหรือว่าซ่อนตัวได้

เขาก็ชำนาญพื้นที่เทือกเขาบรรทัศน์เหมือนกันนี่แหละ
เขาบอกว่าเอาจริงตรงแถวถ้ำภูผาเพชรเนี่ย
มันก็มีโอกาสนะสามารถที่จะซ่อนตัวได้เหมือนกันนะคะ
นี่ค่ะเขาเป็นอดีตพรานป่าชาวจังหวัดสตูนนะคะ
ก็ค่อนข้างจะเชี่ยวชาญเรื่องการเดินป่าเทือกเขาบรรทัศน์ฝั่งจังหวัดสตูนนี่แหละ
เขาบอกเมื่อสิบปีก่อนตอนเขายังเป็นพรานเดินป่าบนเทือกเขาบรรทัศน์เนี่ย
ข้างบนเนี่ยเต็มไปด้วยร่องรอยของกลุ่มคอมมิวนิสต์
ปักหลักอยู่บนเขาไม่ไกลจากบ้านในตระฝั่งของจังหวัดตรัง
ซึ่งบ้านในตระเนี่ยอยู่ห่างจากทางขึ้นเขาของทางฝั่งจังหวัดสตูน
ประมาณสักสี่กิโลเมตรใช้เวลาเดินไม่กี่ชั่วโมงค่ะ
ก็เป็นไปได้เหมือนกันที่เสียแป้งอาจจะใช้เส้นทางหลบหนีจากบ้านตระ
มาลงฝั่งจังหวัดสตูนซึ่งก็มีสามเส้นทาง
มีทางลงน้ำตกวังสายทองทางลงถ้ำโกบแล้วก็ทางลงถ้ำภูผาเพชร
ซึ่งก็เป็นสามที่ท่องเที่ยวของจังหวัดสตูนที่เชื่อมไปถึงบ้านในตระ
พรานป่าคนนี้ยังบอกด้วยนะคะว่าเมื่อในอดีตสักสามสิบปีก่อน
เคยมีคนร้ายหนีตำรวจขึ้นมากบดานอยู่บนเทือกเขาบรรทัศน์เหมือนกัน
แต่คนร้ายเนี่ยมีวิชาอาคมค่ะ ใช้คาถาบังตาก็ท่องคาถาขณะที่อยู่ในป่า
ตอนนั้นชุดไล่ล่าเดินออกตามหาเหมือนตอนเสียแป้งแบบนี้เป๊ะเลย
ปรากฏว่าคนร้ายนี่เดินผ่านชุดไล่ล่าสิบกว่าคนโดยไม่มีใครเห็นแล้วก็หนีออกจากป่าไปได้
เขาบอกว่าไม่ใช่แค่เป็นคาถาบังตาอย่างเดียวนะคิง

เหรอเออเพราะฝนตกหนักแต่ตัวเขาไม่เปียกเลย
กรณีของเสียแป้งเนี่ยก็อาจจะเป็นเหมือนเคสนั้นหรือเปล่า
เพราะเท่าที่ติดตามข่าวมาก็เห็นว่าเสียแป้งเองก็ชอบบูชาเครื่องลางของขลังหลายชนิด
เขาอาจจะมีคาถาบังตาด้วยเหมือนกันไหม

พี่คิดว่าเสียแป้งยังอยู่ไหมบนเทือกเขาบรรทัศน์พี่ว่ายังไง

บางคนนั้นก็มีกระจ้าขนาดว่าก็เดิน

ผ่านตำรวจเลย

ก็ไม่มีใครเห็น ไม่มีใครเห็น
ซึ่งเดี๋ยวว่าผมแรกก้าวเก้าแต่ว่าก็พบรอย
ก็อร่อยกับมันไม่แน่นอน
ทีมข่าวก็เลยเดินทางไปที่ถ้ำภูผาเพชรนะคะ
หนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดสตูน
ที่ชาวบ้านเขาตั้งข้อสงสัยว่าเสียแป้ง
อาจจะใช้เส้นทางนี้เป็นเส้นทางหนีลงมาจากเทือกเขาบรรทัศน์
ต้องขึ้นบันไดไม่ใช่แค่สิบยี่สิบขั้นนะคิง

ที่ทางอุทยานเขาสร้างให้นักท่องเที่ยวเดินขึ้นไปกัน
บรรยากาศในถ้ำนี่เขาบอกสวยมากเลย
มันมีความสวยงามของหินงอกหินย้อย
ที่นักท่องเที่ยวนิยมเข้าไปถ่ายรูปแล้วก็เดินสำรวจกันแบบนี้นะคะ
คุยกับไกด์นำเที่ยวที่ถ้ำภูผาเพชรค่ะ
เขาบอกว่าถ้ำภูผาเพชรเนี่ยมันเข้าออกได้สองทาง ครับ
ทางแรกคือทางที่นักท่องเที่ยวใช้เข้าออกเป็นประจำ
ส่วนอีกทางอยู่บนเขาค่ะ
ซึ่งค่อนข้างจะสูงชันแล้วก็อันตรายมาก
ความเป็นไปได้ที่เสียแป้งจะใช้เส้นทางถ้ำภูผาเพชร
ในการเดินออกจากเทือกเขาบรรทัศน์

เพราะว่าคนนอกพื้นที่น่าจะไม่ชำนาญพอ
ไม่ชำนาญเส้นทางเท่าคนในพื้นที่แน่
ซึ่งเจ้าหน้าที่หน่วยพิทักษ์ป่าถ้ำภูผาเพชร
เขาก็ปฏิบัติการเฝ้าระวังอยู่ตลอด

หรือมีชาวบ้านแจ้งเบาะแสกับเจ้าหน้าที่อะไรเลย
เลยคิดว่าถ้าสมมุติว่าเสียแป้งจะหนีลงมาเนี่ย
คงไม่ใช่เส้นทางนี้แน่
มีนะเพราะว่า ด้านนอกที่ หอประชุมของหมู่หกก็ตำรวจอยู่ ที่วัดป่าปน มีเจ้าที่อยู่แล้ว
ก็อยู่แล้วก็ตำรวจเข้าทุกวันเลย ครับ อ่าตัวนี้เป็นเส้นทางที่ลำบากเหมือนกัน
ก้าวออก อ๋อลำบาก ลำบากนะ แล้วถ้าจะมาปักหลักอยู่อะไรแถวนี้มัน มันจะสบายกว่าฝั่งนู้นไหมฮะ ไม่รู้ลุงว่าอยู่ยากนะ อืม
มันอยู่ยากเพราะว่ามันไม่รู้จักกับชุมชนไง

ตัวเขาเองเป็นอดีตพักคอมมิวนิสต์
เคยใช้ชีวิตอยู่บนเขาบรรทัศน์มาเจ็ดปีค่ะ

ถ้าสมมุติว่าต้องซ่อนตัวอยู่บนเทือกเขานะ
ถ้าคุณมีของสิ่งหนึ่งเนี่ย
ในการที่จะหาของป่ามาประทังชีวิต

ซึ่งตอนนี้ถามว่าเสียแป้งจะยังอยู่บนเทือกเขาบรรทัศน์ไหม

แต่ถ้าสมมุติว่าเป็นคนหนีคดีแล้วมีความจำเป็นต้องอยู่จริง
ถ้าคุณมีมีดคุณอยู่ได้เรื่อยเลย

ทีนี้ก็มีคำถามที่คนสงสัยอยู่ครับ

ชาวบ้านบางส่วนในพื้นที่จังหวัดสตูนครับเขาก็เลยขอพึ่งในมุมของความเชื่อบ้างกันแล้วกัน
ในมุมการทำงานของเจ้าหน้าที่เนี่ยปฏิบัติการยังคงเข้มข้นก็ให้ต่อเนื่องไป
ในมุมความเชื่อครับไปขอให้ร่างทรงปู่เจ้าสมิงพราย
ช่วยตรวจสอบดูหน่อยซิเสียแป้งเขายังอยู่หรือเปล่าหรือว่าเขาหนีลงไปแล้ว
ได้ความมาว่าเสียแป้ง น่าจะหนีลงเขากินอิ่มนอนสบายแล้วตอนนี้
ได้ยินคำนี้แล้วเจ้าหน้าที่เจ็บจี๊ดเลยนะ แต่อันนี้ก็เป็นการคาดการณ์ของร่างทรงนะฮะ
เกือบสองอาทิตย์แล้วครับคุณผู้ชมละมิ้นครับเจ้าหน้าที่ยังคงไล่ล่าตัวเสียแป้งหรือในแป้งนาโนดบนเทือกเขาบรรทัด
และแน่นอนมีคำถามใหญ่ตัวเบอร์เริ่มเลยว่าเขายังอยู่บนเขาจริงใช่ไหม
ช่วงค่ำเมื่อวานนี้บรรยากาศที่สำนักร่างทรงปู่เจ้าสมิงพรายครับ
ที่เปิดเพื่อรักษาผู้ป่วยซึ่งมีความเชื่อช่วยแก้คุณไสยให้กับชาวบ้านในพื้นที่บ้านทานปลิวหมู่ที่สิบ
ในตำบลทุ่งว่าอำเภอทุ่งว่าจังหวัดสตูนเนี่ยนะครับ
จุดนี้จะห่างจากบ้านราวปลาจุดที่เป็นแนวเขตเชื่อมต่อกับพัทธลุงตรัง
ก็มีชาวบ้านในพื้นที่กว่า ห้าสิบ คน เดินทางมารวมตัวกันขอให้ร่างทรงปู่เจ้าสมิงพราย ช่วยเหลือทำพิธีตามความเชื่อ
ขอให้ร่างปู่เจ้าสมิงพรายเนี่ยช่วยนั่งทางในให้ดูหน่อยว่าเสียแป้งเขายังอยู่บนเขาหรือไม่อย่างไร
เพราะชาวบ้านเองก็เดือดเนื้อร้อนใจแล้วครับตอนนี้บางส่วนที่เขาบอกว่าทำมาหากินก็ยากออกไปไหนก็ยากมันกระทบการใช้ชีวิต
ร่างทรงปู่เจ้าสมิงพรายครับก็เลยอะลูกหลานมาขอก็เลยยอมทำตามคำขอครับ ในช่วงหนึ่งของการทำพิธีอมเทียนซึ่งมีการจุดไฟเอาไว้นะครับ ทุกคนก็ตกใจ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

นี่เป็นข้อมูลจากร่างทรงปู่เจ้าสมิงพรายในพื้นที่จังหวัดสตูนฮะ
ตั้งแต่วันแรกๆเลย ถูกต้องลูกตอนนี้ยังอยู่ในประเทศไทย แล้วก็อยู่ในสามจังหวัดแต่ผมดูสงสัยอะไรนอนยิ้มมาไงบ้านลูกแล้วครับกินข้าวคำโตโตกินไก่ทอดคำใหญ่ๆยอมรับว่าอยู่ในจังหวัดปัตตานีเลย แต่ว่าหลังจากนั้นแล้วนะ อืม ครับ พอพอก็ตัดสินความแล้วนะ

ก็ถ้าคุณมาสายนี้แล้วเนี่ย

เขาบอกว่าคือคนพูดถึงเรื่องของเสียแป้ง
ในหลายแง่มุมในเรื่องของคดีความ

แล้วก็ประเด็นเรื่องของคาถาอาคม

มีพระเครื่องมีคาถงคาถา

ตอนที่ศึกไปแล้วก็ก็เคร่งมากแล้วนับถือจริง มีเขามีความเชื่อ เขามีความเชื่อ ในเรื่องการ แช่น้ำว่าน
แกไม่ได้มาแช่น้ำว่าน แต่ว่าป้อนข้าวเหนียวดำสามครั้ง หลังจากปีที่แกบวชในสามครั้ง
คือพิธีกรรมแช่น้ำว่า๑๐๘และกินข้าวเหนียวดำ๑ปีเขาจะรับกันแค่๑๒คนเท่านั้นเองนะคะเต็มแล้วคือเต็มเลยบางคนก็ต้องรอคิวกันเป็นแบบปีปีอ่ะแช่ปีที่แล้วเนี่ยราคาอยู่ที่คนละ๑๕๐๐บาทเป็นค่าครูนะคะปีหน้าเขาจะจัดวันที่๑๔๑๕๑๖๑๗กุมภาพันธ์คาดว่าราคาในการเข้าพิธีก็น่าจะสูงขึ้นกว่านี้

ไม่ได้ให้คนอื่นแช่ที่เดียวกับขุนพันธ์แล้วนะคะ
คาถาในการท่องระหว่างแช่ว่านนะคะ จะมีการท่องคาถาเยอะมาก
มีคาถาพรางตัวคาถาปิดป่าด้วยซึ่งเป็นความลับในการทำพิธี
ยกเว้นคนเข้าร่วมถึงจะรู้ก็จะมีพระอาจารย์แล้วก็พรามในการทำพิธีนะคะ
ด้านในเขาบอกมีองค์เท้านาคาเพชรนาคาทองนาคา
ซึ่งคนที่เชื่อเรื่องของพญานาคก็จะมาที่นี่กัน มีฤาษีตาไฟด้วย
คุณเคยได้ยินไหม ฤษีตาไฟฤษีองค์ดำ เคยได้ยินชื่อนะ
ลุงทวีบอกเมื่อ หนึ่งพันสองร้อย ปีก่อนเนี่ยเหล่ารือสี
ร่ำเรียนวิชาเดียวกันที่ถ้ำนี้มีพรามเป็นผู้สอนหนังสือนะคะ
แต่ที่เขาบอกว่าร่ำลือกันมากที่สุดจริงเลยเนี่ยนะ คือยันนอโม
ของอาจารย์ทองเท่าเป็นยันโดยตรงของสำนักเขาอ้อนะคะ
อยู่ที่วิหารเป็นสัญลักษณ์ในการมาวัดเขาอ้อ
มีพ่อค้าขายลอตเตอรี่สองคนเนี่ยเขาเปิดเสื้อโชว์เลยนะ
เขาบอกความเชื่อพุทธคุณเนี่ยคือแคล้วคลาดปลอดภัยคงกระพัน

ก็เหมือนเมตตาค้าขายครับผม
ค้าขายลอตเตอรี่ก็ค้าขายดีครับครับ
เหมือนเกี่ยวกับค่าราชการก็

นะครับ ครับก็แคล้วคลาดปลอดภัยหลายเรื่องครับ
เยอะถ้าว่ามาลงยันขอเนี่ยต้องลงนโมก่อน
นี่คุณผู้ชมภาพด้านนี้ค่ะคือภาพในถ้ำ
เขาแบ่งเป็นโซนนะ ใช่ใช่ที่จะมีพญานาคมีองค์เท้านาคาอันนี้ไงโซนพญานาค
นาคาทองนาคาเนี่ยอยู่โซนนี้หมดเลยใครเชื่อเรื่องพญานาคมาโซนนี้
ส่วนตรงนี้เป็นโซนรือสี รือสีตาไฟเอ่ยรือสีองค์ดำเอ่ย
เหล่าฤษีที่ร่ำเรียนวิชาก็มาเริ่มเรียนกันที่ถ้ำนี้แหละมีพรามสอนหนังสือ นี่
เขาก็จะแบ่งเป็นโซนกันเยอะนะคะแล้วก็มีบ่อแช่ว่านด้วยมีเรือแช่ว่านด้วย
นี่นี่อันนี้คือเรือแช่ว่านที่บอกว่าขุนพันธ์เคยมาแช่
แต่ว่าปัจจุบันนี้ถ้าใครจะไปแช่ว่านที่สำนักเขาอ้อนี่ไม่ได้แช่ในที่เดียวกับขุนพันธ์แล้ว
ครับ ก็จะเป็นที่อื่นนะคะ อะพอมีกระแสของเสียแป้งนาโนดว่า
มาบวชที่สำนักเขาอ้อมาทำพิธีกินข้าวเหนียวดำต่างนานาเนี่ย
หลายคนก็เดินทางมาไหว้พระขอพรแล้วก็เลยอยากจะมาลองขอสัมผัสความขลังของครูบาอาจารย์ที่สำนักเขาอ้อ
ว่าจะทำให้เขาเนี่ยแคล้วคลาดปลอดภัยกันได้จริงหรือเปล่าก็มากันเยอะเลยนะคะ
แซ็กยังได้คุยกับบังแอนด้วยค่ะบังแอนเนี่ยเขาอยู่ที่อ่างเก็บน้ำป่าบอนนะคะ
ที่อำเภอป่าบอนจังหวัดพัทธลุง บังแอนบอกว่าเดินป่ามาเนี่ย ครับ
ตั้งแต่อายุสิบแปดนะ เดินป่าจนรู้หมดทุกซอกทุกมุม
โอ้โห อย่าว่าแต่อาถรรพ์เลยความพิษวงศ์มันก็มีเยอะ
เขาบอกเคยมีพรานป่าคนนึงเข้าไปในป่าแล้วก็อยู่บนต้นไม้
รอให้ตัวเม่นมากินผลไม้จะได้ยิงจะได้ล่า
พอเห็นเม่นปุ๊บพรานป่าก็ยิงปืนใส่เม่นเลย

อืมเม่นหันมายิ้มให้ด้วย
เขาบอกมียิ่งกว่านี้อีกนะ มีกว่านี้อีกเหรอฮะ
เคยได้ยินเสียงคนเดินมาอยู่ในป่าแล้วมาหยุดที่ใต้ต้นไม้
มองขึ้นมาเสียงได้ยิน

พรานป่าบอกโอ้โหผีป่าแน่
โรยผงตะกัวแล้วก็ท่องคาถาลงไปด้านล่าง
แล้วอยู่วิญญาณก็หายไปเลย
มีอีก มีพรานป่าคนนึงเห็นกวางเดินอยู่

ยิงเสร็จก็เดินเข้าไปดูด้วยความดีใจว่าล่ากวางได้แล้ว
สรุปไปดูใกล้อ้าวไม่ใช่กวาง

ยิงเพื่อนตายไอ้เคสแบบนี้เราอ่านข่าวกันบ่อย
ใช่ครับเข้าป่าไปเห็นอะไรไหวเห็นตาแดง
เห็นแล้วนึกว่าหมูป่านึกว่ากวางป่า

เขาบอกมันเกิดขึ้นจริงนะไอ้เรื่องลึกลับ
หรือว่าภาพพรางตาลวงตาแบบนี้
เส้นทางด้านบนนะถ้าสมมุติว่าตัวคนเดียวเสียแป้งเนี่ยจะอยู่ไหม
คิดว่าจะอยู่ไหมยังอยู่ไหมฮะดูจาก
ผมก็ไม่มั่นใจกับเรื่องนี้นะไม่ไม่แน่ใจว่า
เพราะเขาอยู่ทางเขาขึ้นทางฝั่งนู้นเราเราไม่ค่อยไปเท่าไหร่ฝั่งนู้น
แถวลงไปเตาโบสถ์ไปไปศรีนครินทร์
ไป การเอาตัวรอดในป่าตัวคนเดียวเนี่ยเป็นไปได้ไหมยากไหม ถ้าคนยังมี
ถ้าคนที่เคยเดินป่าแล้วมีวิชาความรู้
มีเครื่องไม้เครื่องมือก็โอเคอยู่ได้
โดยเส้นทางตรงนี้หลายคนบอกว่าถ้าไม่ชำนาญ
ก็ไม่มีใครเลือกเดินทางผ่านมาหรอกเพราะว่ามันยาก
แต่ที่เสียแป้งเลือกมาที่นี่เนี่ยหนึ่งเพราะมันไกลแหละ
และสองน่าจะต้องมีความชำนาญประมาณนึง
ถ้าชำนาญจริงน่าจะเดินมาถึงที่นี่ได้
ตรงอ่างเก็บน้ำป่าบอนที่บ้านโละหลาอำเภอป่าบอนจังหวัดพัทลุงนี่แหละ
เท่าที่ฟังจากชาวบ้านก็คือว่าถ้าหากมีใครช่วยเหลือ
และเป็นคนที่มีความชำนาญในพื้นที่เนี่ย
กับสภาพผืนป่าเส้นทางแบบนี้
กับเรื่องเล่าตำนานความลึกลับลี้ลับอาถรรพ์ต่างในผืนป่าแห่งนี้

ถ้ายังอยู่ก็คงจะต้องมีใครช่วยเหลือหรือไม่อย่างไร
แล้วถ้าจะจับตัวล่ะ ทำพิธีตามความเชื่อเสริมเข้าไปด้วยดีไหม นั่นสิ

เพราะว่าเมื่อกี้มิ้นเป็นคนเล่าเองว่าตัวของเสียแป้งมีข้อมูลว่า
เขามีเครื่องรางมีของขลังมีวิชาอาคมมีคาถาพิธีปิดป่าพลางตัว

ถ้าเขาปิดแล้วเราต้องทำพิธีเปิดป่าเพื่อแก้หรือเปล่า

แล้วก่อนจะไปจับเนี่ยดุ่มไปจับได้เลยไหม
หรือต้องดูเลิกงามยามทีเลิกงามยามดีเลิกผานาที

ทีมข่าวของเราเดินทางไปที่บ้านพักในพื้นที่ตัวเมืองนครศรีธรรมราช
เป็นบ้านพักของลุงหนุ่ยครับ
คุณลุงนสันพันธรรักษ์ราชเดช

ใช่ค่ะกำลังจะบอกเลยว่านามสกุลคุ้นมาก
ทายาทสายตรงของขุนพันธรรักษ์ราชเดชครับ
เป็นลูกชายของพลตำรวจตรีขุนพันธรรคราชเดช
มือปราบที่ได้ฉายาว่ามือปราบจอมขมังเวศฮะ
จากฝีมือแล้วยังมีวิชาอาคมด้วย
มาแล้วมากมาย เสือคือฉายาของชุมโจรในช่วงยุคนั้นนะฮะ รู้เรื่องราวของคุณพ่อสมัยเป็นตำรวจปราบโจรจับผู้ร้ายมาทั่วประเทศครับลุงหนุ่ยก็เลยเล่าให้ฟังบอกว่า คนร้าย อ่า
คุณพ่อจะออกไปจับโจรจับผู้ร้าย
ต้องตรวจดูเลิกผานาทีดูเลิกยามก่อน
ดูวันเดือนปีเกิดของคนร้ายนะ
ดวงจะถูกจับเป็นหรือจับตาย
และควรจะไปจับวันไหนต้องดูเลิกฮะ

แล้ววิธีนี้คุณพ่อใช้ได้ผลมาโดยตลอด
นอกจากดูดวงของโจรผู้ร้ายดูเลิกงามยามดีก่อนไปจับ

แม้แต่เจ้าหน้าที่ตำรวจที่จะไปด้วยลูกน้องที่จะไปด้วยก็ต้องดูนะ
ว่าดวงคนนี้ถ้าไปด้วยแล้วเนี่ยจะรอดปลอดภัยไหม
หรือไปแล้วเขาจะเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายแค่ไหน
ไม่ใช่ว่าไปปุ๊บแล้วเสี่ยงตายโดนยิงบาดเจ็บ
อาจจะยังไม่พาไป ไม่งั้นการจับโจรจะยิ่งยากขึ้น
อันนี้เป็นเรื่องความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ
ส่วนสาเหตุที่คุณพ่อต้องทำแบบนี้ลูกชายของขุนพันธ์นั้นบอกว่า
เพราะผู้ร้ายบางคนเขาเล่นของเล่นศัยศาสตร์มีวิชาอาคมไงฮะ
ในพื้นที่ภาคใต้เองสมัยก่อนหลายคนก็จะนิยมเหล็กไหล
พกเหล็กไหลติดตัว ยิงไม่เข้าฟันแทงไม่เข้าก็เคยมีมาแล้ว
คุณพ่อเนี่ยต้องหลอกเปลี่ยนแผนวิธีการจับโจรฮะ
พยายามเข้าไปประชิดตัวให้ได้ใกล้ที่สุด แล้วแทงสวนทางทวารอะ
เพื่อสลายมนต์ขลังศัยศาสตร์ที่เขา ปกคลุมเอาไว้
ลองฟังลุงหนุ่ยเล่าเพิ่มเติมฮะ คือแรกไงว่า
ไปไม่พอผมนี่เขาจะเอาวันเดือนปีเกิด ของผู้ร้าย มา คำนวณก่อนมาเลโม่ก่อนคือถ้าบ้านเราก็คือเลโม่ วันตายวันไหนนี่ออกไปจับ แล้วก็ต้องไปตามทิศทางทิศเทวดา
เขาจะมีคาถาอาคม ไปมัดไปจับไว้นะครับ
คือเรียกไงว่าไป ไปมัดตีนมัดมัดมือนะครับ

ใช้ปฏิบัติพนันทุกคนกับ
คือถ้าได้รู้วันเดือนปีเกิดของผู้ร้ายแล้วก็

จากคำแนะนำของลุงหนุ่ยลูกชายของขุนพันธรักษ์ราชเดชเนี่ยนะครับ
ไทยรัฐทีวีก็เลยขออนุญาต ไหนลองตรวจสอบหน่อยได้ไหม
ถ้าหากนำวันเดือนปีเกิดของเสียแป้งหรือในแป้งนาโนตไปให้อาจารย์จุธามาศมณีฤทธิ์
เป็นอาจารย์จากสมาคมโหราศาสตร์ลองผูกดวงดูหน่อย
ทำนายดวงชะตาหน่อยซิว่าพื้นดวงของผู้ชายคนนี้เป็นยังไง
พบว่าเสียแป้งเป็นคนปีขานเกิดวันพฤหัสบดี
เป็นคนดวงแข็งมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์และบารมีครูบาอาจารย์คุ้มครองดูแลครับ
วันที่เสียแป้งเลือกหนีออกจากโรงพยาบาลคือช่วงกลางดึก ยี่สิบสอง ตุลาคมที่ผ่านมา
ช่วงประมาณสักเที่ยงคืนก็มีการดูเลิกยามก่อนจะหนีด้วย
เพราะจังหวะช่วงเวลานั้นเลือกจะใช้โจโรเลิกครับหรือว่าเลิกโจร
ดูเลิกโจรฮะก่อนจะหนีประกอบกับดาวพฤหัสและดาวอาทิตย์เป็นคู่มิตรในวันที่หนี
เสียแป้งเลยหนีออกไปได้อย่างง่ายดายแล้วพอหนีเข้าป่าไปแล้วยังมีคนคอยช่วยทำพิธีเปิดและปิดป่าให้
เจ้าหน้าที่ก็หาไม่เจอ ในดวงของเสียแป้งเนี่ยนะฮะมีดาวพฤหัสชัดเจนทำให้การช่วยเหลือให้หนีรอดเนี่ยปลอดภัย
ดังนั้นคำแนะนำจากทางด้านของอาจารย์สมาคมโหราศาสตร์อาจารย์จุฑามาศมณีฤทธิ์
เลยแนะนำว่าตำรวจควรทำพิธีบวงสรวงเปิดป่าเหมือนที่เสียแป้งเขาทำและเจ้าพิธีต้องเป็นคนวันเสาร์ฮะหรือวันพุธกลางคืนปีมะโรง
ใบหน้าและหน้าผากกว้างดวงตาดุกว่าเสียแป้ง จึงจะสามารถเหยียบดวงเสียแป้งได
จากพื้นดวงตอนนี้เสียแป้งยังมีชีวิตอยู่ครับ
บนเขาบรรทัศน์ใกล้กับแหล่งน้ำทางทิศตะวันตกเฉียงใต้
อาจารย์ดูทำนายได้ถึงขั้นนั้นเลยนะเนี่ย
จากพื้นดวงตอนนี้เสียแป้งเหมือนจะป่วย
มีปัญหาสุขภาพเกี่ยวกับระบบเลือดและความดัน
เลิกงามยามดีในการจับเสียแป้ง
ช่วงที่ดวงชะตากำลังอ่อนก็คือ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม พฤศจิกายนนี้ครับ
นี่อีกไม่กี่วันเองนะฮะวันนี้สิบเก้าพฤศจิกายนเนี่ย
พฤศจิกายนนั้นจะสามารถจับได้ทั้งแบบเป็นและจับตาย
เพราะพื้นดวงเป็นคนที่จะต้องตายด้วยปืนผาหน้าไม้
ดวงเสียแป้งนะฮะจากนั้นดวงเสียแป้งก็จะเริ่มแข็งขึ้นเรื่อย
ถ้าหากว่า ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยังจับไม่ได้ ดวงเสียแป้งจะแข็งขึ้นเรื่อยๆ
และถ้าหลังจาก สิบสาม ธันวาคมนี้ตำรวจยังจับเสียแป้งไม่ได้
มีโอกาสสูงมากที่เสียแป้งจะหนีไปต่างประเทศอย่างปลอดภัย
และจะจับไม่ได้อีกเลยอันนี้ย้ำอีกครั้งว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
คำทำนายทายทักจากอาจารย์สมาคมด้านโหราศาสตร์ครับ เขาเองนี่เป็นคนวันพฤหัสเพราะฉะนั้นเขาเลือกทำธุร
ทำวันอาทิตย์เนี่ยแต่แต่งานของเขานี่คือเขาปุบปับฉับพลันใช่ไหมคะแต่เขาวันอาทิตย์กับวันพฤหัสนี่เป็นคู่มิตรต่อกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเอ่อออกมาวันอาทิตย์มีคนช่วยเขาเยอะค่ะมีคนทำพิธีให้เขานะคะเจ้าป่า
เจ้าเขาจึงได้ปกปักรักษาเขานะคะ คุ้มครองปกป้องอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
หันหน้าเข้าภูเขานะคะหันหน้าเข้าภูเขาสมมุติว่าเอ่อ
เทือกเขาบรรทัดอะค่ะแล้วก็ไปดูทางตะวันตกเฉียงใต้
ถึงจะเจอเขาแล้วก็มีอยู่แหล่งที่ใกล้ใกล้น้ำนะคะ
เพราะว่ามีดาวจันทร์ผสมอยู่ด้วยนะคะที่จะทำให้เขารอดพ้น
นี่ก็คือมีน้ำนิดนึงอะค่ะมีน้ำซึ่งจะทำให้เขารอดได้นะคะ
ถามว่าตอนนี้มีลมหายใจอยู่ไหมอาจารย์ดูตามตำรานะคะ
บวกลบคูณหารแล้วยังมีลมหายใจอยู่ค่ะ
ก็ต้องหาคนปีมโรง วันเสาร์หรือวันพุธกลางคืนก็ได้ค่ะ
วันที่แรงกว่าเขาปีที่ข่มเขาได้นะคะ
จึงจะสามารถไปจับเขาได้หรือทำพิธีที่ให้ฟ้าเปิดนะคะ
แล้วก็เหยียบดวงเขาจึงจะทำให้จับเขาง่ายขึ้น
ภายในวันที่ยี่สิบสอง ยี่สิบสามนี่ดวงเขาจะ

เรื่อยๆมาจนถึงนะคะ จนถึงวันที่ สิบ ธันวาหรือถ้าเขาอยู่ได้จนถึง สิบสาม ธันวาก็เรียกว่านกติดปีกเลยนะคะ คราวนี้จับไม่ได้เลยค่ะ
ย้ำนะครับว่าที่ไทยรัฐทีวีได้สัมภาษณ์อาจารย์จุฑามาศ
เนื่องจาก ว่าก่อนหน้านี้ลูกชายขุน พันธ์เนี่ยเพราะฉะนั้นเขาเริ่มทำธุรกรรม วันอาทิตย์
เคยให้คำแนะนำเอาไว้ลูกชายสายตรงทายาทของตำรวจ
ฉายามือปราบจอมขมังเวศบอกว่าต้องตรวจดวงชะตาก่อนนะ
ก็เลยลองตรวจดวงชะตาเสียแป้งดูก็มีคำแนะนำแบบนี้ออกมา

เชื่อหรือไม่สุดแท้แต่คุณผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณนะฮะ
ทีนี้พอมีประเด็นเรื่องของเสียแป้ง
หลบหนีออกจากการครอบคุมตัวแล้วก็หนีขึ้นมาที่เทือกเขาบรรทัศน์
จนมันเกิดออกมาเป็นภาพที่โอ้โหมีเจ้าหน้าที่ขึ้นไปไล่ล่านักข่าว

คนก็ได้เห็นว่าโอ้โหนี่เทือกเขาบรรทัศน์นี่

ทั้งในบ้านตระเอยบ้านในตระเอยวิถีชีวิตของชุมชนเอ่ย
เรื่องนี้เขาเลยบอกว่าเอ๊ะหรือเราจะพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสดี
งั้นทำทัวร์ป่าเลยดีไหม เออ อุ้ย
ทัวร์เดินป่าเลยไปดูความสวยงามของบ้านตระเพราะว่า

แต่ว่ารอให้จับเสียแป้งได้ก่อน
ต้องรอก่อนนั่นแหละแต่หมายถึงว่าหลังจากนี้แล้วเนี่ย

คุณสุธิชัยลาพานุพัฒนกุลประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดพัทธลุง
มันให้ทั้งภาคบวกแล้วก็ลบ

คือทำให้คนรู้จักจังหวัดพัทธลุงมากขึ้นกว่าเดิม
โดยเฉพาะเทือกเขาบรรทัศน์ตรงบ้านตระ
มั่นใจเลยว่าเดี๋ยวพอถึงหน้าแรงนะ
ต้องมีกลุ่มนักท่องเที่ยวประเภททัวร์ป่าเดินทางมาท่องเที่ยวในพื้นที่เพิ่มขึ้นแน่
เพราะหลายคนคงอยากสัมผัสกับบรรยากาศที่มันคล้ายกับเมืองลับแหล่
รัฐเนี่ยทุ่มเงินในการจับผู้ต้องหาคนเดียวมาหลายล้านแล้วถูกไหม
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยทุ่มเงินอีกประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบ ล้านได้ไหมอะ
ในการปรับปรุงพัฒนาเส้นทางเข้าสู่แหล่งท่องเที่ยวในพื้นที่
โดยไม่ส่งผลกระทบต่อทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
เขาบอกปกติแล้วเนี่ยจะมีการทัวร์ป่าบนเขาเจ็ดยอดอยู่แล้วล่ะ
ซึ่งถ้ามีการนำพื้นที่บ้านในตระที่เป็นรอยต่อของสามจังหวัดมารวมอยู่ด้วย
น่าจะเป็นโอกาสที่ดีในการเสริมสร้างรายได้ให้แก่ชุมชนประชาชน
แล้วก็สามารถนำผลผลิตทางการเกษตรมาแปรรูปในการเสริมสร้างรายได้ให้เพิ่มขึ้น
แต่ก็ต้องอนุโลมการบังคับใช้กฎหมายบางอย่าง
เพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อการท่องเที่ยวในพื้นที่ได้ด้วย
ทัวร์ป่าบนเทือกเขาบรรทัศน์เนี่ยที่เขามีอยู่แล้วเนี่ยนะคะจะมีเส้นทางไปท่องเที่ยวแบบเดินป่า

เส้นทางแรกคือเขาเจ็ดยอดในพื้นที่ตะบนคลองเฉลิมอำเภอกงหรา
เส้นทางที่สองคือเขาล่อนที่ตำบลคลองทรายขาวอำเภอกงหรา
เส้นทางที่สามนะคะ ก็คือเขาสะเขาสามโพในอำเภอตะโหมด
เส้นทางที่สี่เขาล่อนป่าพรุตำบลคลองทรายขาวอำเภอกงหรา
แล้วก็เส้นทางที่ห้าเขาหลักตำบลบ้านนาอำเภอศรีนครินทร์ค่ะ

โดยที่ผ่านมาเขาบอกว่ามีการเปิดเส้นทางทัวร์ป่าแค่สองเส้นทางเท่านั้นนะคะ
ก็คือเส้นทางสู่เขาเจ็ดยอดแล้วก็เส้นทางสู่เขาล่อน
เป็นพื้นที่ที่สัตว์ป่าที่หายากอาศัยอยู่
แต่ห้าเส้นทางนี้เนี่ยมันต้องใช้ระยะเวลาในการทัวร์
ไม่น้อยกว่าสองคืนสามวันในการไปและกลับ
ซึ่งถ้ารัฐจะรวมเส้นทางไปบ้านตระด้วยเนี่ยเวลาก็จะเพิ่มจากเดิม

ถ้าได้รับการพัฒนาที่ดีเรื่องของถนนหนทาง
การการที่คนจะเข้ามาหลบซ่อนตัวตรงนี้
ถ้าได้รับการพัฒนาที่ดีแล้วก็จะก็จะหมดไป
ครับผม นะครับ รัฐสูญเสียเงินครั้งหนึ่ง สามสี่สิบล้านอย่างนี้ ครับ
มาไล่ล่าคนคนเดียว
กับการที่เราลงทุนไปพัฒนาถนนหนทาง

ฒนาคนพัฒนาอาชีพของชุมชนตรงนั้นน่ะ

ตอนนี้บ้านตราดเนี่ยใครๆก็อยากมา

ในเรื่องของถนนหนทางตรงนี้ต้องพัฒนาให้ดี

นะครับและทีนี้รายได้ของประชาชนที่นั่นน่ะ
รายได้หลักมันก็มาจากพืชสวนอยู่แล้ว

พืชสวนเอามาขายนี่มันราคามันก็ถูก
แต่ถ้าได้แปรรูปนักท่องเที่ยวได้ขึ้นไป

กินอาหารแบบวิถีชาวบ้านอย่างนี้
มันจะเป็นสิ่งที่ส่งเสริมรายได้ให้กับประชาชน

เดี๋ยวก็ต้องรอดูนะคะว่าถ้าเกิดสมมติปฏิบัติการนี้
เคลียร์แล้วจับได้แล้วเนี่ยเออ

แหล่งใหม่ที่จะเสริมสร้างรายได้กับชุมชนได้เหมือนกัน

คนที่อยู่ตรงกลางระหว่างเราสองคนนี่คือ

สิบสอง วันที่ปิดล้อมเขาบรรทัด
และเป็นวันที่ ยี่สิบแปด ที่หลบหนีออกจากโรงพยาบาล
พร้อมทั้งมีการตั้งค่าหัวผู้ชายคนนี้